เอาล่ะช่วงนี้เดี๋ยวไปดูเรื่องราวแปลกกันหน่อย
จากทั่วสารทิศทั่วถิ่นแดนไทยกันเลย
พาไปดูเมน

แต่ตัวผมเองเนี่ยนะยังไม่ถึงเวลาจะไป

พาไปดูเมนเนี่ยมันเป็นเมนแปลก
เมนปกติมันจะมี ปล่องควัน ปล่องควันนี่แหละ มีเสาอากาศเหรอคุณ ปล่องควัน อะไร ก็ผมทำท่าให้ดูให้ช่วยกัน เดา มีผม

ไม่เคยเจอมาก่อนทำไมถึงมีคู่กันแบบนี้

ที่วัดแก้วกระจ่างตำบลศรีบัวทองอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองครับ

ทางวัดได้มีการสร้างเมนที่มีเตาเผาศพคู่กันครับ
ภายในวัดเขาบอกว่าเป็นแห่งเดียวและแห่งแรกในจังหวัดอ่างทอง
ที่ทำการสร้างเมนเนี่ยมีสองปล่องคู่กันในเมนเดียว
ใครผ่านไปผ่านมาแถวนั้นก็เห็นแล้วตกใจมีแบบนี้ด้วยเหรอไม่น่าเชื่อ
นายจิตดาฝ่ายไทยสมาชิกอบตหมู่หกตำบลศรีบัวทองบอกว่า
ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยแถบนี้เนี่ยมีผู้ที่เสียชีวิตพร้อมกันนะบ่อยมาก
ก็เลยเอามาเผาคู่กันแบบนี้
แล้วก็เพื่อสร้างขึ้นมาเป็นประโยชน์ให้แก่ชาวบ้านด้วย

แล้วก็ผู้คนเขาก็หวั่นไหวหวั่นใจกันเหมือนกันว่า
สร้างแบบนี้มันเป็นรางไม่ดี
ส่วนทางด้านพระครูวิบูลวรวัตร
เจ้าอาวาสวัดแก้วกระจ่างเปิดเผยว่า
แนวคิดที่สร้างเมนคู่ขึ้นมา

ซึ่งเป็นการตายคู่ของญาติญาติมาเผากันในวันเดียวกัน

มันก็ดูแล้วแปลกตาดีเหมือนกันนะครับ

ได้ดูว่าเอ๊เมนแบบนี้มันก็มีเหมือนกันนะ
ใช่แต่ว่าสมัยนี้น่าจะเป็นแบบไร้ควันแล้วค่ะ
จะเป็นปล่องคู่ออกมาเฉยให้รู้ว่านี่คือเมนนะ

เขามีวิธีการจัดการควันในรูปแบบใหม่แล้ว